ต่ออีกคู่นึงแล้วกันนะคะคุณคริสหอวัง
พักนี้เรื่องความรักนะหลายคนสงสัยเอ๊ะยังไงกับไฮโซเซน

คริสค่ะเมื่อวานนี้ไปเจอในงานนะคะ
ก็ให้คำตอบกับผู้สื่อข่าวแบบขำอ๋อไม่ซีเรียสนะคะ
บอกว่าค่ะตอนนี้นะก็กำลังพักเบรกโฆษณากันอยู่ค่ะ
รอลุ้นนะคุณว่าหัวใจจะเป็นยังไงนะคะ
โดยย้ำนะคะว่ายังคงเบรกความสัมพันธ์ระหว่างไฮโซเซนตามเดิม
เหมือนที่เคยประกาศผ่านสื่อไปแล้วค่ะ
แต่ว่าถ้าถามถึงสถานะตอนนี้นะขอย้ำว่าเธอนั้นโสดสนิทค่ะ
พร้อมกับปฏิเสธนะว่าไม่ได้หลบไปเลียแผลใจแต่อย่างใด
หลังมีข่าวลือว่าฝ่ายชายนั้นเปิดตัวหวานใจคนใหม่ด้วยค่ะ
เหมือนเดิมค่ะตอนนี้คริสก็ยืนยันคำเดิมค่ะเหมือนที่ตอบไปคราวที่แล้ว
ใช้คำว่าเลิกได้เลยไหม ถ้าตัวพี่คริสเองโสดไหมคะ
ตอนนี้เหรอคะถ้าถามว่าโสดไหมก็น่าจะโสดค่ะ
อาการเฮิร์ตอะไม่ว่าใครจะไม่เข้าใจกันในส่วนไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมี
การเสียใจอยู่แล้วค่ะ แต่ไม่ได้เป็นทริปพักใจอะไรอย่างงี้เนาะเวลาแบบคนไปเที่ยวคนเลิก ของคริสนานแล้วค่ะของคริสเรื่องเรื่องมันนานนานมากแล้วแล้วก็ ตั้งแต่เรื่องเกิดคริสก็ทำงานมาโดยตลอด
พวกพี่ก็เจอคริสตลอดเพียงแค่ว่าคริสไม่ได้มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ต้องป่าวประกาศอะค่ะ
ดิฉันยืนยันนะคะว่าเรื่องนี้นะถึงเราจบความสำคัญก็ไม่ต้องไปประกงประกาศให้เขาได้รับรู้
เมื่อวานนี้ไปเจอเธอในงานครบรอบนาฬิกาหนึ่งร้อยแปดสิบห้าปีนะคะ
แล้วก็เธอเนี่ยก็สวยนะก็ไม่ได้ดูแบบว่าเป็นคนเฮิร์ต
หรือว่าต้องหลบไปเลียแผลใจแต่อย่างใดนะคะผอมลงสวยขึ้นด้วยสดใสเชียวค่ะคุณคริส
จริงอย่างที่บอกไปว่ากระแสข่าวการเลิกราของคริสกับไฮโซเซนนี้นะคะ
เลิกกันมาตั้งแต่ประมาณกันยายน พักใหญ่ๆแล้ว แล้วก็หลายคนอาจจะเอ๊ะยังเอ๊ะอยู่ว่าไฮโซเซนเป็นใคร พักใหญ่ ค่ะ
เขาเป็นนักธุรกิจค้าทองรายใหญ่ในประเทศเราด้วยนะจ๊ะ
ก็ผ่านไปถ้าเกิดว่ารักครั้งนี้มันไม่ใช่ครั้งใหม่ก็เวลคัมต่อเลยแล้วกันนะคะ ใช่ค่ะคุณ